ขับรถเก๋งไปแล้วก็ไปจอดรถช่วยผู้หญิงคนหนึ่งประสบเหตุ
รถล้มเป็นสามร้านสะดวกซื้อ
จอดอยู่รถกระบะมาจากไหนก็ไม่ทราบ

แล้วคนขับนะลงจากรถมาเมาแอเลย
ไปจ้างคนแถวนั้นให้หมื่นนึงพาหนีหน่อย
แล้วก็หนีไปแล้วฮะกินเหล้านี่คละคลุ้งไปหมดเลย
ตำรวจสพบวินพร้อมกับกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
ไปช่วยคนเจ็บจากอุบัติเหตุนะฮะ
รถเก๋งถูกกระบะไปชนซึ่งเป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อน
เกิดขึ้นบนถนนหนองแขวะบ่อวินนะฮะ
ตำบลบ่อวินที่อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ป้ายทะเบียนล้มอยู่กลางถนน นะฮะ
เป็นรถของนางสาวจิมราพรเครือสวัสดิ์อายุยี่สิบหกปี
เป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ขี่รถมาแล้วก็ล้มจากการที่บนพื้นมีน้ำมันลื่นล้มบาดเจ็บ
ทะเบียนกขอไข่คควายแปดเจ็ดห้าแปดมรยองไปจอดช่วย
ขับมาชนท้ายรถเก๋งอย่างแรงเลยครับ
เลยนะฮะแล้วคนที่นั่งอยู่ในรถนั้นก็บาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วย

ทีนี้ก็ต้องไปถามคนขับรถเก๋งคือนายวิศนุกรขันติวงอายุสามสิบห้าปี
เขาก็บอกว่าก็ขับรถมาถึงจุดนี้ที่เขาเรียกว่าช่วงเนินมะกอกนะ
่งหน้าเข้าบ่อวินเห็นรถของนางสาวจิมราพรลื่นแล้วก็ล้มกองอยู่บนถนนนะฮะ
ตนเองก็จอดรถแล้วลงไปช่วยเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะไฟกระพริบนะฮะติ๊กต๊อกอยู่
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยคือนายปุญญพัฒน์อายุยี่สิบหกนั่งรออยู่ในรถ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยจู่รถกระบะสีบอลที่มีนายพาราดลลำทาอายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนขับขับ
มาจากไหนก็ไม่ทราบพุ่งชนท้ายรถเก๋งอย่างแรงจนกระบะเนี่ยพังยับเยินขับต่อไม่ได้
รถเก๋งมีคนเจ็บหรือเปล่านะฮะก่อนตำรวจจะมาถึงนายพารดลเนี่ยซึ่งเมามากเขาได้กลิ่น
เลยนะแล้วก็ท่าทางก็เมาแอมาด้วยกลิ่นสุรานี่ค้าคลุ้มไปหมด
อาจจะกลัวความผิดแล้วก็มีการไปโบกรถจักรยายนต์ของชาวบ้านที่ขี่มา
บอกว่าให้หมื่นนึงพาหนีหน่อยแล้วก็ซ้อนท้ายรถคันนั้นไปเลย
แล้วก็จอดกระบะทิ้งเอาไว้ให้ตำรวจดูต่างหน้าแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือภาพที่เขาถ่ายไว้ได้คนข้างหลังนะฮะ
แล้วก็จะมีการติดตามคนขับกระบะคนนี้คือนายพาราดล
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโชคดีนะเขาหยิบมือถือมาถ่ายภาพไว้ทัน

ก็เป็นหลักฐานนะคะให้ได้ตามตัวกันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชม